ตั้งแต่ในช่วงต้นรายการนะครับเราได้พูดไปแล้ว
ว่าจะได้เจอกับทีมแชมป์

เคี่ยวกันมาหลายต่อหลายฤดูการกับทางชนบุรี
แล้วก็พวกเขาประสบความสำเร็จจนได้นะครับ
ในฤดูการนี้แล้วก็เป็นฤดูการที่ยอดเยี่ยม
ประสบความสำเร็จยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับแชมป์ไทยลีกฤดูกาลล่าสุดสวัสดีครับสวัสดีครับ

แล้วก็ สองสาม เกมก่อนหน้านี้ก็ถือว่า

เบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยไม่ได้มีแค่ทาง
เท่านั้นนะครับปรบมือครับให้กับประธานสโมสรนะครับ
ทุกคนนะครับได้ได้เล่นฟุตบอลกันแบบที่ไม่ต้องมีความ
ซีเรียสแล้วก็สู้เต็มที่เพื่อแฟนบอลทุกคนกลับมาพูดคุย
เรื่องของคำถามกันดีกว่าเพราะว่าถ้วยใบนี้เนี่ย
ได้แชมป์มาในครั้งที่สองเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว
ทุกปีตั้งเป้าเป็นแชมป์ปีนี้ก็บอกว่าเป็นแชมป์เหมือนกัน

ก็พยายามนะฮะทุกๆปีนะครับว่า
เรามีการตั้งเป้าหมายมาทุกครั้ง
ไม่มีเป้าหมายอื่นนอกจากการเป็นแชมป์ นะครับ
เพราะว่าทุกปีถึงแม้มันจะล้มลุกคลานก็อยู่ในลำดับที่เรียกว่า
มันไม่ได้แชมป์ก็คือที่สองอะ ที่สามอะอย่างเงี้ย

แต่ก็ยังไงผมก็ไม่ทิ้งเป้าหมายเดิมก็คือผมต้องไปการเป็นแชมป์
รายการอื่นที่บอกว่าเราไปชิงแชมป์อาเซียน สามสมัย
เราก็เป็นแชมป์สามสมัย นะครับ
ฉะนั้นผมบอกว่าการเป็นแชมป์ในไทยนะยากมาก
ยากมากๆนั้นฉะนั้นตรงนี้ต้องฝากขอบคุณนะประธานสโมสร
รองประธานนะครับพี่แดงที่หนักเหนื่อย
ทีมสตาฟทุกคนนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนเลยที่ทำผลงานตรงนี้ออกมาแล้วเราประสบความสำเร็จนะครับ
ส่วนเรื่องของ แมทสุดท้ายขอคุยกับพี่โดมนิดนึงแล้วกัน
มัน ถ้วยแชมป์มาอยู่ที่สนามสนามของของเราอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าเราจะผ่านบางกอกซิตี้ไปเนี่ยตอนแรกเหมือนมันเหมือนมันง่ายมาก
คือเกมช่วงแรกสปีดเกมดีนำห่างสุดท้ายเกมพอมันสูสีปุ๊บเนี่ย
เราเราควบคุมสถานการณ์ยังไงมันเป็นเกมที่ค่อนข้างกดดันไหมสำหรับการท่าเรือในวันนั้น
นะครับถามว่าผมกดดันไหมแล้วก็ไอ้เกมที่
เอ้ยหนึ่งศูนย์ง่ายไว้ประธานเนี่ยโอ้โหน้ำตาไหล
นะครับว่าดีใจเฮ้ยกูนำแล้วกูโอกาสจะถือถ้วยแล้ว
นะ พอ สามศูนย์เนี่ยโอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสสบายแล้วสบายชัวร์
พอสามสองปั๊บเฮ้ยกูจะรอดไหมเนี่ย
ผมบอกว่าผมยังเชื่อมั่นศักยภาพของน้องๆ
เชื่อประสบการณ์เชื่อหลายอย่างที่น้องๆเนี่ยพยายามทุ่มเทชีวิต
ผมก็บุกพูดเข้าไปในห้องว่าเฮ้ย นะ

แต่ขาซ้ายเนี่ยคุณแค่ครึ่งครึ่งเท้าเอง

อีกแมตช์เดียวที่คุณจะขึ้นไปยืม

นั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าผมเชื่อมั่นน้องๆว่าทุกคนเอาอยู่แล้ว

เรามาตามนัดหมายที่ทางไทยรัฐเนี่ยนัดไว้ นะครับ
นั่นคือสิ่งที่ผม บอกได้เท่านี้นะฮะ โอ้โหนี่

คือคนเป็นแชมป์จะพูดอะไรก็ได้ไงตอนนี้

โอ้โหอันนี้สุดๆเลยอะ สุดๆใช่ไหม

คือในมุมมองผมที่เป็นนักข่าวผมก็ตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าคือเปลี่ยนทีมค่อนข้างเยอะ
แล้วเวลาในการเตรียมทีมมันก็ไม่ได้หนีทีมอื่น

คุยกับโค้ชโดมแล้วมีความคิดเห็นยังไงว่าท่าเรือถึงเวลา

เพราะผมเองก็เข้ามาปีนี้เป็นปีที่สอง นะครับครับ
ซึ่งความยากลำบากต่างเนี่ย
ผมโดมจะหลักๆที่จะคุยกัน
ฉะนั้นก็เลยมอบหมายเป็นหน้าที่ของดม

รู้อีกทีแต่มันเอาคนใหม่เข้ามาแล้ว

แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดพี่โดมมามาสักสี่สิบห้าสิบคนยังไงครับพี่

อ้าวก็อันนี้เป็นความในใจนะครับก็คุยแบบพี่น้อง
ผมว่ามันเป็นความเป็นกันเองแล้วก็นักเตะก็สามารถสัมผัสได้
คราวนี้พูดถึง การ การมาครั้งแรกของนักเตะหลายต่อหลายคน
อยากจะพูดคุยหน่อยเอาธนากูลวิเชียนกุลหน่อย
อันนี้เป็นหนึ่งในคนที่ผมทึ่งมากเพราะว่าในช่วงหลังเนี่ยฟอร์มมาดีจริง
ในตอนที่แบบว่าย้ายมาวันแรกจนถึงช่วงสำคัญที่แบบว่าจะต้องจะต้องลุ้นแชมป์อะ

ก็ไม่ไม่คิดว่าจะได้มาเล่นชุดหลักเหมือนกันครับ
ตอบไม่ถูกครับพี่
ขออนุญาตประธานพูดแทน น้องก๊อฟเนี่ยนะครับคือเขามาครั้งแรกเนี่ย ได้เลยครับได้เลยครับเชิญครับ
จนตอนหลังเนี่ยเขาท้อเพราะเขาไม่ได้ลงเขาขอย้ายไปอยู่ทีม สุราษฎร์ธานี นะครับ
เขาเขาเขาหมดหมดเหมือนกันตอนนี้สุดท้ายแล้วต้องให้ผมเข้าไปคุย
ผมก็เรียกมาพูดคุยแล้วสุดท้ายเขาก็ยอมรับวันนั้น
ยอมรับวันนั้นแล้วเขาก็เลยได้เกิดสองสามแมตช์ตั้งหลังเนี่ยฮะ ก็เลย ครับ
ก็เลยเป็นตัวหลักได้ตอนนี้ครับ
คุณ พูดถึงวินาทีตอนนั้นหน่อยซิว่าตัดสินใจว่าจะต้องไปหรืออยู่ต่อดี
ตอนแรกมันก็ท้ออยู่คือแบบว่า น้อยใจอะไรประมาณเนี้ยพี่
แต่ขอกลับมาคิดดูแล้วว่า อยากอยู่ที่นี่ใจอยากอยู่ที่นี่อยู่แล้วด้วยครับ
ผมก็เลยตัดสินใจโอเคอยู่ก็อยู่สู้กันต่อครับ
ปรบมือให้น้องหน่อยนะครับคือคือช่วงหลังเขาเขามาจริงๆแล้วก็ช่วยทีมได้

นี่คนนี้คนนี้ดีกว่า แต้มนี่ได้เลยปัญหานี่
ก็ ท่าเรือเป็นทีมที่ผมอยากเล่นมาตั้งแต่แรกๆแล้วครับ

ก็คือพอผมได้มีโอกาสเข้ามาอยู่กับท่าเรือครับ
พอผมเข้ามาช่วยท่าเรือผมก็ ช่วยได้น้อยอะ

แต่ผมก็โค้ชก็พยายามคุยตลอดว่า
ผมมันมีอาการบาดเจ็บมาน่าจะเป็นเรื้อรังครับ

เวลาซ้อมเนี่ยซ้อมเพื่อแข่งไม่ได้ซ้อมเพื่อเจ็บ
ผมก็พยายามฝืนจนมันไม่ไหวครับ

คือเจ็บแต่เรื่องมือดีอยู่มีทีมต่อ
เขารู้สึก happy มากในการเล่นปีนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จ

เฮ้ย ใช่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ ดิ มั่ว
มั่ว ไม่นี่
ว่าจะตัดมันอยู่ในแต้มเนี่ย ไม่กล้าตัดแล้ว

โกเมสเนี่ยเป็น ความหวังที่เราไม่คาดคิดนะครับ
คือปีที่แล้วเนี่ยโดมบอกจะเปลี่ยนต่างชาติสักคนหนึ่งนะครับ

ก็ถามว่าเขาอยากมาไหมกับทีมท่าเรือ

เขาตกลง เขาเอาเขาบอกเขาเอาให้เงินเดือนเท่าไหร่ อ๋อเขากลับไปแล้วอ่า

เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โดมอันนี้อันนี้คือ
ที่ถูกใจเท่านั้นเหรอหรือว่ายังไง มันมัน

ว่าเขาก็ยิงเราแค่นั้นเอง

ก็เลยว่าเออเอาตัวนี้เพราะลูกอังมันตัวใหญ่

นะฮะเราก็ต้องมาปรับเขาว่าเฮ้ยยูต้องเล่นเกมรับได้ด้วยนะ

และสิ่งสำคัญประธานเขามองว่าค่าตัวมันถูก

ตอนตอน ตอนจะปิดนะครับ
อีกหนึ่งประเด็นผมไปดูท่าเรือสอง

ปิดท้ายอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างนั่งฟัง

เรื่องพวกนี้ผมรู้มาก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในทีมแล้วครับ

กว่า อ้าวโอ้ เฮ้ย

นะครับเขาก็คุยกับผมหมดว่ามันเป็นอย่างนี้ต้องพยายามปรับให้ได้

น้อยเราเล่นครับเราเล่นเราเล่นเราเล่นครับ อันนี้มุกใช่ไหม ไม่คือเขาพยายามไม่ให้ลืม

ออกซิเจนในหัวเราจะน้อย แล้วความคิดเราจะน้อยลง

แล้วทุกวันนี้ผลมันก็ออกมาเป็นอย่างทุกวันนี้ครับ

เอาง่ายๆนะครับเพราะว่า ใน
ในสิ่งที่เรากำหนดไว้ในโครงสร้างเนี่ย
มันมีเนื้องานมันมีกติกาของการซ้อมของการเล่น
ฉะนั้นการที่เราพยายามให้เขาเนี่ย

ดังนั้นสิ่งสำคัญมันต้องเรียนรู้ในทฤษฎีก่อน
หมายถึงว่าคุณต้องไปเล่นเองด้วยด้วยมุมมองการเล่นตรงนั้น
เริ่มเหมือนแล้วอีกนิดนึง ใช่ไหม มันมัน
มันก็เป็นสิ่งที่ที่เขาเขาต้องจำไม่ได้ ตอนที่ผมซ้อม ครับ
แล้วสิ่งสำคัญเนี่ยน้องๆพวกนี้
ซึ่งผมมองกับทุกคนว่าทุกคนกำลังทำอะไร
ฉะนั้นถ้าคนไหนจำได้เนี่ยผมจะไม่ค่อยถาม

ฉะนั้นผมบอกว่ามันอยู่ที่ว่าใครใส่ใจ

คุณก็จะรู้สึกว่าสำคัญมันก็จะทำ

ฉะนั้นสิ่งที่เขาไม่ทำเนี่ยคือมันเรื่องสำคัญที่มันจะเกิดในสนาม
คราวนี้กลับมาเรื่องของ คติของนักเตะแต่ละคนนะครับ
แล้วก็ปรัชญาในการในการทำทีมท่าเรือเนี่ย
ก็พี่โดมก็น่าจะบอกไปชัดเจนอยู่แล้ว
บางโอนี่ก็ก็เป็นหนึ่งคนที่ที่ย้ายมาแล้วก็ต้องมาพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน

ในการที่เรามาใหม่ครับมันมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอยู่แล้ว
โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมที่เราจะต้องมาปรับใหม่จากทีมเก่า
ในการทำงานหรือว่าการเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับ
เราก็ต้องเราก็ต้องทำตัวเองให้ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมให้ได้อะ
พูดง่ายก็คือต้องมีหัวหน้าที่คอยกำหนดเรา
ถามว่าถ้าเกิดเราไม่เชื่อฟังโค้ชหรือว่าเราไม่มีใครที่เป็นแกนหลักเรา
เราก็ก็เหมือน เรือครับ ไม่มี คนคุมมันก็ล่มมันก็ไปไม่ได้
โค้ชสอนอะไรผมมาบางทีเรารู้หรือว่าเราอาจจะรู้ มากกว่านิดนึง
ในประสบการณ์ที่เราเจอมาเราก็จะเอามาสอนน้องบอกน้อง
ถ้าโอเคเราปรับเข้ากันได้ มันก็ทำให้ทีมมันไปต่อได้ดีกว่า
ครับ อะ ไปที่จ๊อบบ้างจะได้พูดคุยกันเกือบทั่วถึงทุกคน
ก็คือคือตรงนี้ถ้าเขาไม่เปิดโอกาสให้ผมก็คงไม่ได้เข้ามา
ก็ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายอย่างครับ
ในทางที่มันดีขึ้นแล้วก็บางอย่างที่มันมีการต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ครับ
ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นก้าวแรกครับที่ทีมเราขึ้นมาอยู่ในจุดตรงนี้
ก็อยากจะแบบให้ทุกคนนะครับพยายามก้าวไปต่อ
คืออย่าคิดว่าการเป็นแชมป์แค่ครั้งแรกเนี่ย

ก็ไม่อยากให้หยุดสำหรับหลายๆคนใช่ครับผม
ปกติเวลานำแล้วก็แล้วก็จะจะร่วงในตอนท้ายแต่มีแผ่ว
แต่ว่าครั้งนี้มาแซงช่วงท้ายแล้วแล้วเข้าวิน

ผมว่าแต่ละคนมันมีเกมกดดันไม่เหมือนกัน
อะคุยกับเอาเดียบ้างดีกว่า

ในความคิดของเดียนะแบบเฮ้ยเกมนี้มันยากสำหรับเรามากเลย

คือเราเจอสุราชเนี่ยคือไปเกมยากมากเลย
ทั้งไปบ้านเขาและในบ้านเรา
เราบ้างจิ๋วบ้างเกมไหนที่ที่ยากสำหรับคุณ
น่าจะเป็นเกมที่ยากทุกเกมนะครับ
แต่ที่ยากที่สุดก็คือ

ที่กดดันสำหรับผมคือเกมที่ไปเยือนสุราช

เพราะพี่อ้วนเจ็บในช่วงต้นเกมผมก็ต้องลงทำหน้าที่แทน

ของผมก็เกมกับกรมทางหลวงครับเลขสอง
เป็นเกมที่เป็นรอยต่อของการลุ้นแชมป์ของเราด้วยครับ

กรมหลวงนะครับ คือเลขสองเล่นในบ้าน
ก็รู้สึกกดดันเพราะว่าเราเล่นในบ้านอะเราต้องการสามคะแนนอยู่แล้ว
ไม่มีอื่นใดเลยในบ้านคือต้องสามคะแนนอย่างเดียว
เพราะเราลุ้นแชมป์อยู่เราพลาดไม่ได้
สำหรับผมนะครับ คือลีกปีนี้สำหรับผม
ผมว่ายากทุกแมตช์ทุกแมตช์เลย
แต่ว่าแมตช์ที่ให้เลือกก็ยากที่ยาก
ก็แมตช์กรมทางหลวงครับแล้ววันนั้นแฟนบอลเรามาเยอะมาก

ที่ผมเล่นมาสี่ปีห้า ปีเนี่ยแมตช์แมตช์เนี้ยผมว่าเยอะสุด แล้วก่อนที่ผมครับ
พวกเราจะลงไปวอร์มมีกองเชียร์เดินเข้ามาจาก
จากข้างหน้าสนามแล้วตีกลองเข้ามาเหมือน
เหมือนส่งพวกผมมาแบบเหมือนจะไปรบอะ
กองมาแบบผมเข้าในหัวใจผมเลยนะผมบอกแมทนี้แพ้ไม่ได้
ประตูที่คุณยิงมันสำคัญมากเอาถามทางพี่เลิศตอบ
ตอนที่ธนันชัยยิงคือเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะ
เพราะว่าช่วงนั้นเกมมันค่อนข้างคู่ขี้สูสี
ใช้ยาวตั้งแต่มาสักหกเจ็ดนาทีของของพีเรียสแรก

ความคิดผมครับ
แต่เกมวันนั้นเนี่ยผมบอกเลยผมผมเครียดมาก
ซึ่งเราก็ประสบปัญหามากมาย
ไหนๆมันลงเรือลำเดียวกันแล้วถึงไหนก็ถึงกันนะครับ

การเป็นโค้ช ตอนนี้นะครับ